เบรกนี้ค่ะต้องขอแสดงความยินดีมาก ๆ เลยนะคะ กับคุณอ๋อมสกาวใจค่ะ ที่ได้ให้กำเนิดลูกเมื่อวานนี้นะคะ ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อจริงนะเก๋ไก่น่ารักทีเดียวนะคะชื่อว่าจอมทัพนั่นเองค่ะ นี่นะคะบอกเลย ว่าหน้าตา ดีได้คุณแม่ โอ้ยผิวขาวเหมือนคุณแม่เลย
ใช่ว่าคุณแม่เนี่ยเขาผิวขาวสวยออร่าตั้งแต่ตอนท้องเลยนะคะคุณคุณแม่ค่ะก็โพสต์ภาพครอบครัวอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกเลยนะคะ
เล่าด้วยว่าจริงได้เลิกคลอดวันที่แปดนะซึ่งก็คือวันนี้นั่นแหละแต่ว่าลูกเลือกเองค่ะ
อยากจะเกิดวันที่เจ็ดเลขสวยเลยค่ะคุณผู้ชมคะวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดปีสองพันสิบเจ็ด
นี่ค่ะคุณไม่รู้ว่างวดนี้หรือเปล่าติดตามกันดู อันนี้เป็นรูปตอนท้องคุณดูหน่อย
ทำไมมันนวลเนียนขนาดเนี้ยนะเดี๋ยวต้อง แต่รูปนี้ก็เป็นที่ดราม่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ
อนะคะคุณเพราะว่ามันค่อนข้างมีความแบบคุณแม่ที่มีความเซ็กซี่เออนั่นแหละค่ะนะฮะ
คุณแม่วัยใกล้บอกเลยว่าคนนี้เนี่ยแตะเลขสี่แล้วนะคะก็ฝากฝังลูกชายไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนๆด้วยค่ะ
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะน้องจอมทัพค่ะรับรองว่าเป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอาคนใหม่อย่างแน่นอนนะคะ
น่ารักน่าเอ็นดูขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกเลยนะคะ